แรกอยากพามาดูเรื่องนี้ก่อน
เป็นเรื่องของคนเคยรักกัน
แต่ฟังจากการกระทำมันไม่น่าจะหลงเหลือความรักแล้วจริง
สามีค่ะบังคับภรรยาให้ขายตัว

ทั้งกระทืบทั้งดึงทั้งจิก

จนสุดท้ายเธอต้องมาร้องขอความช่วยเหลือกับคุณปวีนาค่ะ
ที่มูลนิธิปวีนาหงษกุลนะคะ
ที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีค่ะ

จับกลุ่มตัวสามีของเธอเองนี่แหละ

สามีเนี่ยโหดร้ายโหดเยี่ยมกับเธอเหลือเกิน

อยู่กินกับสามีคนนี้มาประมาณสองปีแล้ว

โดนสามีหาเรื่องทะเลาะด่าทอ
จนถึงขั้นทำร้ายร่างกายโดยตลอด

ไปขายบริการทางเพศเป็นครั้งคราวด้วย

สามีเธอนี่แหละคือคนขับรถไปส่งตามจุดต่าง

กลับมาก็จะมาด่าทอมาทำร้ายเธอ
เธอบอกว่าถูกทำร้ายมาเนี่ยห้าถึงหกสิบ

โดนหนักที่สุดโดนทำร้ายร่างกาย

ขังไว้ในห้องไม่ให้ออกไปไหนเลย
โดนนั่งเฝ้าทั้งวันทั้งคืนค่ะ
มีอารมณ์หงุดหงิดเมื่อไหร่ก็ทำร้ายเธอตลอด
ร่างกายเนี่ยบอบช้ำลุกไม่ขึ้น

ขอโทษนะคะห้องน้ำก็ลุกไปเข้าไม่ไหวค่ะ
ก็คือนอนปัสสาวะรถที่นอนอยู่แบบนั้น
ขออนุญาตเซ็นเซอร์ให้ดูแค่สภาพ ปากแตกค่ะ
แต่ว่าจุดอื่นเนี่ยเดี๋ยวไล่ดูไปเพราะว่าเธอก็เปิดเผยภาพบาดแผล
ที่ถูกทำร้ายมาให้ดูด้วยนะคะ
บอกสามีบอกช่วยพาไปส่งโรงพยาบาลหน่อยได้ไหม
สามีไม่พาไปแล้วก็ด่าซ้ำอีกว่า

บอกถ้าเธออยู่แบบนี้ต่อไปเธอต้องตายแน่เลย
เลยออกอุบายบอกว่าอยากกินส้มตำช่วยไปซื้อส้มตำให้หน่อยได้ไหม
พอสามีเผลอค่ะเธอก็หยิบกระเป๋าแล้วก็รีบ
หลบหนีออกมาจากห้องเลยรองท้องรองเท้าก็ไม่ได้ใส่นะคะ
วิ่งออกมาเท้าเปล่าเลยอะค่ะจังหวะที่
เอาอุบายให้สามีไปซื้อข้าวให้กินเนี่ยค่ะ
วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านใกล้เคียง
ชาวบ้านบอกไปแจ้งความก่อนเลยเธอก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์
ไปแจ้งความที่สพบังใหญ่ค่ะแล้วตำรวจก็
พาเธอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
วนเวียนมาถามหาเธอตลอดนะโรงพยาบาลก็ปฏิเสธ
บอกว่าไม่มีไม่มีผู้ป่วยชื่อนี้อยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วทางโรงพยาบาล
ก็มาเล่าให้เธอฟังว่าเนี่ยสามีมาตามหา
เธอก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัย
ให้เข้ามาช่วยเหลืออีกทางหนึ่งค่ะ ทีนี้พอทางมูลนิธิปวีนาทราบเรื่องเนี่ยนะคะ ก็ประสานไปที่พลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วัชรมงคล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี แล้วก็ผู้กำกับการสภ.บางใหญ่

คือพฤติการที่สามีทำกับเธอเนี่ยจริง

นะคะคุณผู้ชมขออนุญาตอธิบายคร่าว
เธอบอกว่าเธอโดนขังสี่วันแล้วโดนทำร้ายใช่ไหม
การทำร้ายที่ว่าเนี่ยนะคะเธอโดนกระทืบที่อวัยวะเพศ

โดนเอานิ้วล้วงเข้าไปทั้งดึงทั้งจิกจนเลือดออก
โดนกระทืบหน้าอกโดนจิกดึงที่หัวนมจนเป็นแผล
แล้วก็กระทืบซ้ำทั่วร่างกายค่ะ
ซึ่งตอนนี้มีการประสานไปที่นายสมศักดิ์เทพสุธินแล้วด้วย

อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิกระทรวงยุติธรรม
เพื่อให้ดูแลผู้เสียหายด้วยเพราะตอนนี้เขากลัวว่าเขาจะไม่ปลอดภัย
เบื้องต้นผู้กำกับการสพบางใหญ่บอกว่า
มกราคมที่ผ่านมาตำรวจออกหมายเรียกสามีมาแล้ว

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะออกหมายเรียกครั้งที่สองประมาณ
สัปดาห์นี้ภายในสัปดาห์นี้จะออกหมายเรียก ค่ะ
ภายในระยะเวลา๑สัปดาห์จะออกหมายเรียกครั้งที่สอง
ถ้ายังไม่มาอีกตามกฎหมาย

ตำรวจมีสิทธิ์ออกหมายจับได้ทันทีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ดูแลให้หน่อยละกันนะ
สงสารผู้หญิงคนนี้มากนะค่ะ ใช่ค่ะ